วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพน้ำตาลเดอะสตาร์
อดีตดารานักร้องสาววัย ยี่สิบแปด ปีที่ป่วยกระทันหัน
มีเลือดออกปากออกจมูกแล้วก็ออกภายใน อวัยวะในร่างกาย
ยังไม่ทราบสาเหตุจนเสียชีวิตแล้วนะครับ
โดยมีบุคคลในวงการแล้วก็ครอบครัวมาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก

ช่วงที่ดีที่สุดกับ ยี่สิบแปด ปีของครอบครัวทองชิว
ที่มีหญิงสาวชื่อน้ำตาลบุษรัน
สาวน้อยที่สดใส ราเริง รักศิลปะ รักเสียงเพลง
เป็นความทรงจำที่มีความหมาย
แต่วันสุดท้ายที่เธอกำลังจะลาลับจากโลกใบนี้ไป
ความรู้สึกสุดแสนอาลัยน้ำตาแห่งความคิดถึง

ท่ามกลางบทเพลงจากเพื่อนของน้ำตาล
ที่ร่วมกันขับร้องและบันเลงอย่างทราบซึ้ง

และอาลัยต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของเธอ
จากหลานสาวสุดที่รักของน้ำตาล

ตั้งใจร่วมกันทำก่อนที่เธอจะเสียชีวิต
ที่ครอบครัวเลือกเปิดให้ทุกคนในงาน

และนายกิติทัศน์กล้องพบจิรพัฒน์

ที่จะหักห้ามความรู้สึกโศกเศร้า
แต่ก็ตั้งใจจะจัดงานในวันนี้

ให้กับน้องสาวผู้ล่วงลับอย่างเต็มที่

เพราะว่าเพิ่งรู้เลยว่าถ้าเกิดตานเขายังมีชีวิตอยู่

มีความรู้สึกว่าเขาน่าจะอยากให้แบบคนอื่นได้เห็นอะไร

มีความสดใสเพราะว่าเพิ่งไม่อยากให้บรรยากาศมันดูแบบเศร้าเกินไป
อยากให้จำน้องในภาพดีภาพที่เขาเป็นนะคะ
คือด้วยการที่แต่ละคนให้ความสนใจ

ผมก็เชื่อว่าทั้งครอบครัวเราทุกคน
เราก็ทราบซึ้งแล้วก็มีความสุข
ผมเชื่อว่าเวลาตาเขาเห็นเนี่ย
เข้าใจเขายังไงจากสิ่งที่สื่อบอกไปเนี่ย

หวังนำรายได้จากการจัดงานมามอบให้กับครอบครัวทองชิว
นึกถึงรอยยิ้มเลยค่ะมันเป็นสิ่งที่แทบไม่ต้องนึก
แค่แบบมันเห็นตลอดเวลาที่เจอเขา
คือน้ำตาลจะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ให้พลังบวกกับกิ่งเสมอ
ทุกวันนี้ยังคุยหันไปถามเพื่อน
เมื่อกี้เพื่อนพูดมาว่าแบบนี่ตานไม่อยู่แล้วจริงเหรออะไร
บางครั้งเราก็ไม่เชื่อค่ะบางครั้งเรายังรู้สึกว่านี่เราฝันหรือเปล่า
มันเป็นการส่งท้ายเนอะก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขกับตานมากที่สุด
เขาก็อยากจะมีส่วนร่วมในการส่งท้ายครั้งนี้
แล้วก็มันคงจะดีมากเลยถ้าเกิดได้มีภาพนั้นเกิดขึ้น
แล้วก็ได้ช่วยกับแบบค่าใช้จ่ายด้วยมันคงยิ่งดีเข้าไปใหญ่
จะลาลับจากโลกใบนี้ไปตลอดกาล
แต่ชื่อนี้จะคงอยู่พร้อมความสามารถที่ควรค่าแก่การจดจำ
รอยยิ้มที่แสนสดใส น้ำเสียงสุดไพเราะ
กฤตภัทร พิรมนข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน